ต่อกันที่น้องเมรัชนกอินทนนท์กันบ้างนะคะ
ก็กลายเป็นนักแบตมินตันนะคะ
ที่สามารถทำเงินรางวัลได้มากที่สุดในปี สองพัน

ได้ประกาศอันดับนักแบตมินตันที่ทำเงินรางวัลสูงสุดทุกประเภท
โดยนักแบตมินตันไทยที่ทำเงินได้สูงที่สุด

ทำไปทั้งหมด หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพันห้าร้อยแปดสิบ เหรียญสหรัฐ
คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ สี่ สี่ล้านสี่แสนห้าหมื่นบาทนะคะ
ก็สามารถคว้าแชมป์สองรายการก็คือ
ซึ่งจาก สี่ล้านสี่แสน เนี่ยก็รวมเงิน
ยังมีเงินอัดฉีดจากกองทุนพัฒนากีฬาแห่งชาติ
เหรียญทองแดงศึกสุธิรมันครับ
แล้วก็เหรียญทองแดงจากศึกชิงช้ำโลก
รวมแล้วปีนี้ได้รับเงินไปถึงหกล้านบาท
ยังไม่รวมรายรับจากสปอนเซอร์ส่วนตัวด้วยค่ะ

และคณะกรรมการกีฬามหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทย
หรือว่ากกมทร่วมแถลงข่าวความพร้อม
การจัดการแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทย
ซึ่งมหาวิทยาลัยรังสิตจะเป็นเจ้าภาพ

มีสถาบันการศึกษาจากทั่วประเทศเข้าร่วมกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ สถาบัน
เพื่อชิงชัยทั้งสิ้นใน สี่สิบสอง ชนิดกีฬานะครับ
การแข่งขันครั้งนี้ใช้มัสคอตเป็นเสือสามตัวนะครับ
ชื่อว่าตะวันอรุณแล้วก็มาพานะครับ
มีพระอาทิตย์แสงพระอาทิตย์ในตอนเช้าแล้วก็พระจันทร์
ซึ่งจะมีพิธีเปิดอย่างเป็นทางการนะครับวันที่ สิบเอ็ด มกราคมครับ